ง่วงแล้ว ไหวแล้วเนี่ย มีจะไหล

รถไหลมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยไหลมาแล้วเฮ้ยหยุดได้หยุดหยุดหยุดหยุดหยุดได้หยุดหยุดได้ ไอ้เหี้ย
เรียบร้อยเลยกู เอ

ขี้กูไหลเลยขี้กูไหลเลย
โอ้ย เวรกรรมเลยกู เต็มกางเกงเลย
เป็นกำลังเก่งเลย
อุ้ยปลดท้อง
โอ้ยปวดท้อง เฮ้ยไฟแดงนานจังวะเนี่ย
โอ้ขี้จะออกแล้ว ไม่ไหวแล้ว
เนี่ย มันจะไหลแล้ว เอารถไหลเอาเฮ้ยเฮ้ยไหลมาแล้วเฮ้ย
เฮ้ยรถไหลมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยไหลมาเฮ้ยหยุดนะหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดเฮ้ยหยุดหยุด
ได้ ไอ้เอ้ย ไหลมาจะชนรถกู
ว เอาเรียบร้อยเลย

กางเกงเลย อุ้ย เวรเลย

เฮ้ย
เป็นกำลังเก่งเลย
โอ้ยปวดท้องเอ้ยไฟ

หยุดได้ ไอ้เอ้ย ไหลมา
แล้ว เอาเรียบร้อยเลยกู เฮ้ยรถหยุดแล้ว ขี้กูไหลเลย โอ้ย เวรกรรมเลยกู
เต็มกางเกงเลย โอ้โห โอ้ยไม่ เวรเลยโอ้เวรกรรมกูยีจะอ้วก